ส่วนเรื่องของทุเรียนสวนปลูกหลักเลย
แต่ว่าที่จังหวัดตราด ต้นเดียว ทำไมครับ

ออกมาได้ยังไงขนาดนั้น ใช่ค่ะไปดูภาพกันหน่อยค่ะ
ครับ นี่นี่จาก
ต้นเดียวเหรอ แน่ใจนะ จากต้นเดียว แน่ใจค่ะ
กองทุเรียนหมอนทองที่เห็นนี้นะคะถูกทยอยตัดลงมาจากต้นทุเรียนต้นเดียว
ในสวนของลุงบรรจงบุญวาทีที่หมู่บ้านคณาตำบลห้วงน้ำขาวอำเภอเมืองตราดค่ะ
กลายเป็นไฮไลท์ของทุกปีไปแล้วนะคะที่จะมีพ่อค้าแม่ค้านั้นไปรอจองซื้อกัน
เพราะว่าทุเรียนหมอนทองต้นนี้อายุมากกว่า สามสิบ ปีแล้ว
แต่ว่ามีความแปลกก็คือให้ลูกดกมาก
ปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ผลผลิต สองร้อยยี่สิบ ลูกภายในต้นเดียว
น้ำหนักรวม เก้าร้อยสิบแปด กิโลกรัม ขายราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท โอ้โห
นี่ก็ขายแบบราคาสูงด้วยนะคะได้เงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบ บาทค่ะ
ส่วนปีนี้ผลผลิตดีขึ้นมาอีกอ่าดีขึ้นมาสี่ลูกนะคะ
ทำลายสถิติเดิมไปเลยผลผลิต สองร้อยยี่สิบสี่
ลูก คนงานก็ช่วยกันปีนขึ้นไปตัดลงมาจำนวน สองร้อยยี่สิบเอ็ด ลูก
ส่วนอีกสามลูกนี่ส่งไปผ่าเพื่อที่จะวัดเปอร์เซ็นต์เนื้อแป้งในทุเรียน
และอีกสองลูกนะคะไม่ได้ตัดลงมาจากต้น
เนื่องจากมีขนาดเล็กเกินไป
นำลงมา สองร้อยยี่สิบเอ็ด ลูกนะคะ
จากนั้นนะคะก็จะมีการชั่งทุเรียนทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเอ็ด ลูก
น้ำหนักรวม ห้าร้อยเก้าสิบเก้า กิโลกรัม
ขายในกิโลกรัมละปีนี้นะคะขายแพงขึ้นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทค่ะ
คิดเป็นเงิน เจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท
ซึ่งถือเป็นรายได้จากทุเรียนต้นเดียว
ยืนยันว่าต้นเดียวแม้ว่าจะรายได้น้อยลงกว่าปีที่ผ่านมา
ปีที่แล้วได้ เก้าร้อยสิบแปด กิโลกรัมได้เงินไปกว่า หนึ่งแสน บาทค่ะ
คุณบรรจงเป็นเจ้าของสวนก็เล่าว่า
ปลูกทุเรียนไว้ทั้งหมดสามสายพันธุ
หมอนทองชะนีแล้วก็กระดุมจำนวนหลายร้อยต้น
ทุกปีผลผลิตนี่จะออกเร็วกว่าสวนอื่นนะคะ
รวมทั้งคุณภาพก็ค่อนข้างดีลูกใหญ่แล้วก็สวยด้วย
สำหรับต้นทุเรียนหมอนทองลูกดกต้นนี้
ปีนี้ตั้งใจจะทำให้มีผลผลิตมากกว่าปีที่ผ่านมา
ซึ่งก็เป็นไปตามเป้านะคะจำนวนเพิ่มมากขึ้นค่ะ
แต่จากสภาพอากาศและปัจจัยหลายอย่าง
ทำให้ใบไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ
ส่งผลให้ขนาดลูกนั้นเล็กกว่าเดิม
น้ำหนักนี่หายไปกว่า สามร้อย กิโลกรัมเลยนะคะ
แต่ว่าถือยังสร้างถือว่ายังสร้างรายได้ดีนะคะรายได้รวมบอกไปแล้ว เจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท
ซึ่งก็ลูกเดียวก็พอแล้วแหละ
บางไร่บางสวนนะคะสวนทุเรียนบางสวนนี่
ปลูกหลายต้น กว่าจะได้น้ำหนักเท่านี้ ครับ
ครับเขาบอกว่าลุงบรรจงบอกว่าปีที่แล้ว
ลุงบรรจงได้ลูกดกออกมา หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูก

ลูกเล็กลงน้ำหนักเลยลดลง
แต่ถ้าเป็นต้นทุเรียนทั่วไปนะคุณผู้ชม
ต้นที่อายุประมาณ สิบถึงสิบห้า ปีเนี่ย
จะมีผลออกมาประมาณแค่ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ลูกเอง
โอ้แสดงว่าต้นของลุงบรรจงเป็นต้นพันธุ์ดี